เรากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเรื่องของนาทีชีวิตกันนะครับ
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ที่จังหวัดตากนะคะ
ไม่รู้ว่าน้อยใจอะไรก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำปิง
แต่พอกระโดดลงไปแล้วโชคดีเหลือเกินมีพลเมืองดีมาเห็นไว้
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
เดี๋ยวไปดูวินาทีชีวิตนี้หน่อยค่ะ
หาทางออกร่วมกันแต่ไม่ใช่การตัดสินแบบนี้นะเผื่อเราจะโตมาได้ขนาดนี้ ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอยู่บนโป๊ะนะครับ

ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกอภิชาติปัดภัย
เป็นรองสารวัตรปราบรามสถานีตำรวจภูทรเมืองตากค่ะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสถานีตำรวจชุมชนริมปิง
ซึ่งก็ได้ยินประโยคที่คุณตำรวจเขาพูดแล้วล่ะ

ซึ่งเนี่ยค่ะกำลังเกลี้ยกล่อมผู้หญิงเสื้อสีเหลืองคนนี้

ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวเมืองตาก
ซึ่งเธอเนี่ยกระโดดน้ำไปที่บริเวณเวทีกระทงสายกลางแม่น้ำปิงอะค่ะครับ
อยู่ใต้สะพานสมโพธิกรุงรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
คือตั้งใจอยากจบชีวิตแล้วนะคะ
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะ

ค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยกระโดดลงไปแล้วไปเกาะกับลวดสลิงที่ยึดโป๊ะอยู่ในแม่น้ำปิง

เพราะว่าทางเขื่อนภูมิพลเขาก็มีการระบายน้ำมา
น้ำมันก็ไหลเชี่ยวแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกอภิชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองตาก
ที่เขาเป็นผู้หญิงนะก็ต้องช่วยกันนะคะ
ค่อยเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงคนนี้อย่าคิดสั้น
ใช่ครับแล้วก็บอกว่าอย่าปล่อยมือให้เกาะไว้แน่นนะครับ

แต่จริงแล้วกระแสน้ำมันกำลังเชี่ยว
และถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ปล่อยมือ
แล้วก็ถูกน้ำพัดพาไปอีกสักประมาณยี่สิบเมตร
มันจะไปตกตรงร่องน้ำลึก
ซึ่งร่องน้ำลึกตรงนั้นมันจะลึกประมาณ สองถึงสาม เมตร

ถ้าไหลไปตรงร่องน้ำอันตรายแน่
เจ้าหน้าที่พยายามพูดให้เธอเกาะไว้ตรงนี้

เพราะตรงนี้น้ำมันแค่ประมาณนี้คุณ
ยังไม่ถึงเมตร
ที่เห็นลงไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาถอดเครื่องแบบนะคุณ
แล้วก็ลงค่อยลุยน้ำไปรับตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา
แล้วก็ส่งต่อให้ช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้หญิงคนนี้
เขามีปัญหากับคนรักที่ไม่สมหวังในเรื่องความรักค่ะ
แล้วก็พยายามจะง้อขอคืนดีกับแฟนนุ่ม

ทีนี้ก็เลยพยายามทำร้ายตัวเองหลายวิธีแล้ว

ล่าสุดก็คือพยายามฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดแม่น้ำปิง
เพื่อที่จะประชดรักแบบนี้

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็สามารถเกลี้ยกล่อมและนำตัวขึ้นมาได้นะคะ